ใครที่รอตามข่าวแม่มณีอยู่ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ
มาเล่าข่าวแม่มณีให้คุณผู้ชมได้ฟัง
ความคืบหน้าวันนี้เนี่ยตำรวจก็มีการนำตัว
ทางแม่มณีแล้วก็แฟนนุ่มเนี่ยนะคะ
ก็ไปฝากขังที่ศาลฝากขังผลัดแรกนะคะ

ถ้าเกิดว่าวันนี้ได้ประกันตัวออกมา
เขาจะจัดการเคลียร์เงินให้กับลูกข่าย
แต่จะได้ประกันตัวหรือเปล่านะ
เพราะว่าทางพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
ในชั้นสอบสวนแล้วก็ในชั้นศาล

แล้วกลัวว่าแม่มณีเนี่ยจะหลบหนี

เอาจริงตอนนี้ทนายของแม่มณีคือทนายชมทัศน์สมบุตร
ก็กำลังพยายามที่จะดำเนินการเรื่องของการประกันตัวอยู่

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็คุมตัว
นางสาววันธนีทิพย์ประเวทหรือว่าเดีย

พร้อมกับสามีคือนายเมธีชินภา

ใช่ค่ะก็นำตัวออกจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา
เพื่อไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อที่จะขยายผลคนที่ร่วมขบวนการ
หลังจากนั้นก็เอาตัวขึ้นรถตู้ตำรวจ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดอุดรธานีฝากขังที่เรือนจำอุดรธานี
เช้านี้ไม่ค่อยตอบแล้วนะหลังจากเมื่อวานน่าจะตอบเยอะไปแล้ว ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้โอ้ยมีรอบเช้ารอบเย็นเนี่ยนะคะ
ทีนี้บรรยากาศระหว่างคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองไปฝากขังเนี่ย

แต่เท่าที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาเนี่ยนะ
เพราะว่าเราก็ถามไปเหมือนกันว่าเอ๊ะมีพวกผู้เสียหายไหมเดินทางมา
เพื่อที่จะขอดอกเบี้ยขอเงินต้นคืนมีไหมไม่มีนะคะ
นักข่าวเราบอกว่าไม่มีผู้เสียหายมาที่ที่โรงพัก
เรื่องนี้พันตำรวจโทพัฒนวงศ์จันพล รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม
สพเมืองภูทรอุดรธานีก็ได้เปิดเผยบอกว่าเมื่อคืนนี้
เข้าไปตรวจห้องควบคุมตัวสพเมืองอุดรธานี
แล้วก็เจอแม่มณีเนี่ยอยู่ในห้องขังหญิงร่วมกับผู้ต้องขังชาวลาว
ก็คุยกันกับผู้ต้องขังชาวลาวแบบสนิทสนมค่ะ
ไม่ได้มีท่าทีจะวิตกกังวลอะไรแล้วแม่มณีเนี่ยก็ยังพูดเก่งเหมือนเดิม
ทีนี้ตำรวจก็ถามนอนหลับไหมแม่มณีบอกว่าหลับสบาย
แต่ทีนี้พอไปถามสามีก็คือนายเมธีหรือว่าบอส
ก็ค่อนข้างเครียดเพราะว่าอย่างคืนแรกบอสก็ไม่นอนเลย
เดินทั้งคืนพอเมื่อคืนที่ผ่านมาบอสก็มีสีหน้าวิตกกังวลนะคะ
ก็นั่งเกาะลูกกรงอยู่นะ ใช่ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้อย่างที่บอกทั้งแม่มณีและก็บอสไม่ได้ให้สัมภาษณ์ กับนักข่าวแตกต่างจากเมื่อวานพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยละกันค่ะ ครับ
ตอนที่ตำรวจคุมตัวแม่มณีออกมาสอบสวนเนี่ยคือรอบเช้ากับรอบบ่ายเนี่ย
อารมณ์ของแม่มณีต่างกันเลยนะรอบเช้าดูแบบโมโหเหมือนกับจะฟ้องผู้สื่อข่าว
แต่รอบบ่ายดูแบบเออยินดีที่จะเปิดเผยข้อมูลอะเดี๋ยวบอกกับผู้สื่อข่าว
คืออารมณ์แบบดูอารมณ์ดีแตกต่างจากตอนเช้าอะค่ะ
สิ่งที่แม่มณียืนยันเนี่ยเธอก็ยืนยันนะว่าไม่ได้คิดจะขอโทษ
เพราะว่าไม่ได้ทำผิดไม่ได้โกงไม่ได้หนี
เรื่องทั้งหมดเนี่ยตัวแม่มณีไม่ได้ผิดคนเดียว
แล้วก็พูดไปถึงแม่ขายบอกว่าอย่าโยนขี้
เพราะว่าเงินของลูกข่ายที่โอนมาให้เนี่ยเขาก็ไม่ได้โอนให้แม่มณี
แต่โอนให้แม่ขายเอาก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันสิ
แล้วก็บอกว่าพวกแม่ขายเนี่ยก็เหมือนหักหัวคิวกันเองนี่นะนะฮะ
จากดอกเบี้ยที่ลูกขายควรจะได้

ถูกต้องเพราะว่าแม่ข่ายจริงจะต้องได้จากแม่มณีเนี่ย
ร้อยละเก้าสิบสามแต่แม่ขายก็เก็บไว้เอง
ร้อยละสี่สิบสามแล้วที่เหลืออีกร้อยละห้าสิบก็ไปให้ลูกขาย

แม่ขายก็ไปเหมือนกับให้ลูกขายแจ้งความ
มณียืนยันนะไม่โกงไม่หนียังมีและพร้อมจะจ่าย
ใช่อยากให้ฟังเขาพูดหน่อยค่ะ
หนูไม่โกงถ้าหนูโกงหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้ายพี่
จนหนูไปเสม็ดหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้าย
คุณเดียครับเรื่องนี้เนี่ยพวกแม่ขายก็เป็นตัวสำคัญถูกต้องไหม
เดียไม่รู้ว่าทางกฎหมายคำว่าแม่ไข่กับลูกไข่มันคืออะไรนะคะ
แต่ว่าเดียรู้แค่ว่าแม่ขายจะมาโยนให้ทั้งหมดว่า
ไปแจ้งความจับแม่มณีเลยทั้งที่สลิปเขาโอนให้แม่ขาย
ไม่ได้โอนให้เดียถูกไหมเขาโอน
พี่เป็นลูกไข่โอนให้แม่ไข่แต่คุณบอกว่าแจ้งความจับเดียดีกว่า
ทุกคนเนี่ยเรียกว่าหนึ่งไม่ได้ว่านะคะ
ความโลภที่เขาอยากจะได้เปอร์เซ็นต์เขาก็สมมติอยากให้เก้าร้อยสามสิบ
เขาก็บอกว่าเขาจะให้ ห้าร้อยเพื่อกินเอง
ว่าเดียโดนอายัดบัญชีแล้วเขาไม่ได้เงิน
กลายเป็นว่าเขาบอกให้ทุกคนมาแจ้งความจับเดียค่ะ

ว่าจะเป็นรอบเช้าหรือรอบบ่ายจะสังเกตเลย

แล้วมีการเชื่อมโยงทำให้แบบเรานั่งฟังอยู่

เหรอฮะแต่คล้อยตามแต่เชื่อตามไม่ค่อยได้
ไม่รู้เหมือนกันไงแต่ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะ
หลังจากที่มีการสอบปากคำนายเมธี
ก็นายเมธีแฟนของแม่มณีเนี่ยนะเขาปฏิเสธนะ
บอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับแชร์แม่มณีไม่ได้เกี่ยวข้อง
แม่มณีเนี่ยขอเอกสารจากผมไปเอกสารประจำตัวของผมต่างๆเนี่ย
แล้วผมมีหน้าที่แค่เซ็นเอกสาร
จนโซเชียลเขาบอกเนี่ยบอสเนี่ยเอาตัวรอดไปละหนึ่ง
เออค่ะส่วนแม่มณีเองก็อย่างที่คุณผู้ชมฟังสัมภาษณ์เมื่อสักครู่
ก็ให้การให้การภาคเศษแล้วก็โยนให้แม่ข่ายที่มีการระดมเงินมาออมเนี่ย
บอกว่าเอาจริงไม่ใช่ฉันผิดคนเดียว
แม่ขายก็ต้องรับผิด ชอบด้วย เออ ก็หักเปอร์เซ็นต์กันไปเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบด้วย

คือเมื่อเช้าก่อนที่จะนำตัวแม่มณีแล้วก็บอสไปส่งสาร
และมีรายงานเรื่องของตำรวจที่สอบปากคำแม่มณี
แล้วก็ถามเชื่อมโยงไปถึงเฮียกอว่าเฮียกอเป็นใคร
เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นคนที่ปล่อยเงินกู้

เป็นตัวใหญ่ตัวบิ๊กตัวเบิ้มกว่าแม่มณีหรือเปล่า
มณีบอกไม่มีเฮียกอแล้วมีฉันนี่แหละทำเพียงคนเดียวทั้งหมด
เฮียกอไม่ได้เป็นความจริงใดเลยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจตรวจพบเส้นทางทางการเงิน
ว่าแม่มณีไปเชื่อมโยงกับบุคคลปริศนา
ซึ่งแม่มณีจ้างบุคคลคนนั้นไปเบิกถอนเงิน๒๐ล้าน

ก็คือเรื่องของการที่บอกว่ามีการว่าจ้างอีกหนึ่งคน

วันนี้อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่ม
กับคนที่มีการว่าจ้างให้ไปถอนเงินยี่สิบล้านเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องรอช่วงบ่ายนี้
ว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้หรือเปล่า
หลังจากสอบปากคำและได้ข้อมูลตรงนี้มา
ตำรวจส่งไปที่ศาลจังหวัดอุดรธานีแม่มณี

ตอนนี้รออยู่นะฮะว่าสารจะให้ประกันตัว
หรือจะตามที่พนักงานสอบสวน
ค้านการประกันตัวในชั้นศาลด้วยนะครับ
ต้องรอดูกันต่อไปคดีใหญ่คดีนี้